คุณภาคภูมิเล่าให้คุณผู้ชมฟังสำคัญมากก็คือเรื่องของการปิดวาว
ทีนี้ค่ะมีอีกทีมหนึ่งที่ร่วมมือกันในการปฏิบัติหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปิดวาว
นั่นก็คือทีมโดรนคือโดรนเขาก็บินดูมุมสูงนะคะ
เพื่อที่จะหาจุดหาพิกัดของวาวตรงนี้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่แล้วก็สามารถปิดวาวได้
คือทีมข่าวของเราเนี่ยค่ะไปคุยกับทีมโดรนที่ปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์นี้นะคะ
ทำให้รู้จุดสำคัญว่าอยู่ตรงไหนเจ้าหน้าที่จะควบคุมเพลิงตรงไหน
อย่างไรวาวมันอยู่ตรงไหนทีมที่เข้าไปปฏิบัติการในครั้งนี้
ทั้งหมดมีสี่คนค่ะนายวีรชาติค่ำคูณหรือวี
นายธนโชคสิริพันลบหรือหมู นายนัชพลวุฒิเผ่า
และนายกริตทัศน์สารธรานนท์หรือแม็กซ์นะคะซึ่งก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท
คุณผู้ชมคะนี่ค่ะสี่คนนี้ คือเขาพัฒนาโดรนใช้ในเชิงพาณิชย์
เป็นการใช้เพื่อการเกษตรพัฒนาจากเชิงพาณิชย์เป็นการเกษตรช่วยลดภาระ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มศักยภาพให้เรื่องของผลผลิตด้วย อันนี้ถือเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่
ที่ผลิตโดรนขึ้นมาเลย คุณแม็กซ์เนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
ได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยเอาโดรนไปช่วยหน่อยก็เอาทีมงานลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ภารกิจของพวกเขาก็คือหาจุดปิดวาวถังสารเคมีภารกิจสำคัญมากนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยยังมีเปลวเพลิงที่โอ้โหมันโหมแรงมาก กู้ภัยไม่สามารถเข้าไปปิดวาวได้
โดรนเหมือนดวงตาให้กับทีมกู้ภัยนี่ค่ะสำคัญมากนะคะ
แต่ปัญหาคือกว่าจะบินเข้าไปได้เนี่ยมันไม่ง่ายมันต้องดูทิศทางของกลุ่มควันดูทิศทางลม
เพื่อให้มั่นใจว่าพิกัดของวาวเนี่ยมันถูกต้องจริง

ซึ่งกลุ่มควันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการโหมของควันอย่างแรงครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่เราค้นพบเนี่ยก็เป็นจุดที่เรียกว่ายากในการค้นหามาก
ทีมข่าวก็ได้คุยกับจ่าสิบตำรวจคำนึงเพชรศรีพนักงานดับเพลิงพญาไทหัวหน้าชุดที่เข้าไปปิดวาวนะคะ
ความจุเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหกแสนลิตรนะคะนี่ค่ะ
คือทีมข่าวก็ไปคุยแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าพอได้รับคำสั่งให้จัดกำลังเข้าปฏิบัติการตีไฟจากด้านหลัง
ก็ใช้วิธีให้นักดับเพลิงที่สมัครใจเข้าปฏิบัติงานนะคะ มาทำงานด้วยกันต้องขอความสมัครใจ
เพราะสถานการณ์มันค่อนข้างอันตรายนะคะมีสถานีดับเพลิงหลายสถานีค่ะ
ส่งตัวแทนเข้าร่วมทีม สิบสอง คน โอ้โห ต้องชื่นชมทุกท่านจริงๆ
ทั้งจากดับเพลิงพญาไท ดาวคนอง บางอ้อ ตลิ่งชัน ลาดกระบัง
นี่คืออาสาสมัครด้วยใจนะคะเดินทางไปเลย
ประจำจุดหมู่บ้านสุภาลัยด้านหลังโรงงานห่างไปประมาณสักสิบกิโล
ตอนไปถึงเนี่ยค่ะก็จะมีผนังสูงสักประมาณสองเมตรกว่า
พอเข้าไปก็จะพบว่ามีสารเคมีตกค้างจากการระเบิดอยู่เยอะเลยนะคะ
ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งประสานกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ฉีดโฟมและฉีดน้ำอยู่ด้านหน้าไฟ
เพื่อให้เตรียมความพร้อมแล้วก็สั่งการ
ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสองนายฉีดน้ำดับไฟด้านหนึ่ง
ส่วนอีกสองนาย ลงไปปิดวาวถังสารเคมี
แบ่งให้หนึ่งนายถือหัวฉีดน้ำฉีดให้กับนักดับเพลิงอีกนายหนึ่ง
ที่เข้าไปปิดหัววาวทั้งสามหัวจนเสร็จเรียบร้อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่คือการทำงานเป็นทีม
ของคนที่เขามีจิตใจที่อาสา หัวหน้าทีมชุดผจญเพลิงบอกว่า
ทุกวินาทีคือวินาทีชีวิตนะคะเพราะนอกจากจะแบกความหวังของคน
แบกความหวังของทีมความปลอดภัยก็ต้องมาก่อน
ให้เกิดความสูญเสียนะคะที่สำคัญคือนักผจญเพลิงต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ
เพื่อไม่ให้เป็นภาระของเพื่อนร่วมทีมด้วยยอมรับเลยว่า
ทันทีที่ได้ยินสมาชิกในทีมส่งสัญญาณว่าเรียบร้อยพี่โอ้โห
คำนี้ค่ะเรียบร้อยพี่ ดีใจมากนะคะ
รีบสั่งให้ถอนทีมออกจากจุดนั้นเลยให้ใช้เวลาให้น้อยที่สุดคือถอนทีมมาเลยค่ะ
เพราะว่าชุดผจญเพลิงอะค่ะ แม้ว่าจะต้านความร้อนได้ ห้าร้อย องศา
แต่มันมีระยะเวลาจำกัดแล้วก็มั่นใจว่าไม่ได้อยู่ใต้ลมด้วยนะคะ
ก็เลยไม่มีสารพิษมันก็จะกันลมเอาไว้ค่ะ
มีโกดังอยู่ด้วยตรงนั้นก็เป็นเซฟตี้อะนะเพื่อความปลอดภัยให้กับทีมมากที่สุดนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องดูว่าที่ปิดแล้วทั้งสามวาวอะ
มันใช่วาวที่ต้องปิดหรือเปล่าคือพอปิดแล้วเรียบร้อยพี่
มันก็ต้องมาดูต่อว่ามันใช่ไหมมันปิดถูกวาวไหม
คือทางหัวหน้าทีมบอกเลยว่าคิดในใจ ไม่รู้จะยังไง
ถ้ามันระเบิดก็คือตายกันอะยอมรับว่าทุกคนกลัวนะคะ
แต่ทุกคนสู้นะคะคือต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ
คือทีมกู้ภัยสารเคมีกรทมเขาไปด้วยใจจริง
คือพอได้รับคำสั่งให้จัดกำลังจัดชุดเนี่ยนะโอ้โหทุกคนพร้อมมาก
เขาบอกเลยว่าพอรับภารกิจมาแล้วเนี่ย
เขาก็ต้องทำอย่างเต็มที่แต่ไอ้ความเต็มที่เนี่ย
มันก็ต้องควบคู่กับเรื่องของความปลอดภัย
ขอให้ยิงน้ำเลี้ยงถังให้ผมหน่อย ที่อื่นปล่อยไปก่อนและดมให้ถังให้ผมหน่อยเพื่อผมจะเอาเจ้าที่ลงไปปิดให้ได้ก่อน นะครับทางโน้นก็สนับสนุนให้ ยิงมาปักหนึ่งก็โอเคดูผมปลอดภัยแล้วพอปลอดภัยปั๊บผมก็สั่งเลย
สองคนขึ้นข้างบนสองคนเลี้ยงอยู่ข้างล่าง เลี้ยงอยู่หน้าบันไดเข้าไปสักไม่ถึงห้าทีก็ปิดใต้เรียบร้อยพี่เอาถอยมาดึงออกมาก่อนถอยมาก่อนใจชื้นแล้วครับว่าเจอแล้วคือลงไปแล้วเจอไม่ต้องฟ้าแล้ว ไม่ต้องฟ้าน้ำเหลวแล้ว แต่นี่มาดูว่าที่เป้าหมายที่เขาให้มาสามวาล์วเนี่ย มันใช่ไหมอ่าพอเราถอยมาดูแล้วมันใช่ มันใช่แล้วโอเคเราถอยมาก็ดับอยู่อย่างที่ใกล้ๆที่ไม่ให้มันลามเพิ่มแค่นั้นเองเราไปเจอตัวไหนเราก็ปิดเลยเพราะเรา
แต่เป้าหมายที่เขาให้มาก็คือเขาบอกว่ามีอยู่สามอันพวกที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือไปด้วยใจก็มีอยู่ถามว่าคิดไหมคิดอยู่สองทาง ถ้ามันระเบิดขึ้นมากูจะไปทางไหน นะครับสอง ถ้ามันระเบิด ตายก็คือตายก็คือแค่สิบเมตรนะครับ ระยะห่างแค่สิบเมตรเนี่ยก็คือใจก็คิดถามว่ากลัวไหมกลัวแต่เข้ามาแล้วครั้งนี้ต้องเอาให้ได้
พี่สู้เอาครับสองคนสี่ห้าคนเข้าไปเลยนะครับงั้นเมื่อไปเสร็จก็คือผมก็ลุยต่อนะครับลุยจนเก็บให้จนหมด
คุณผู้ชมค่ะผู้มนุยการกองปฏิบัติการดับเพลิงและกู้ภัยหนึ่ง
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธนภัยคุณอนุวัฒน์นะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่เกิดการระเบิด
ว่ามันมีการลุกไหม้ขึ้นมาซ้ำเนี่ย
มันเกิดจากขาดข้อมูลจากโรงงานโอ้โหอันนี้สำคัญมาก
คุณผู้ชมถ้าติดตามรายการของเราเมื่อวานนี้
ทุกครั้งที่เราได้คุยกับกู้ภัยในพื้นที่เขาจะบอกแบบนี้นะ
บอกว่าเขาขาดข้อมูลจากทางโรงงานจากเจ้าของโรงงานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถังน้ำมันมีอยู่กี่ถัง
อยู่ตรงไหนอยู่ใต้ดินหรือเปล่า
จนทุ่มนึงได้ข้อมูลจากวิศวกรโรงงาน
ว่ามีถังความจุสักประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านลิตร
พอเกิดการระเบิดจะมีน้ำมันส่งไปเผาไหม้ตามจุดที่รั่วไหล
นี่แหละค่ะมันทำให้เกิดไฟปะทุขึ้นมาต่อเนื่อง
ได้รับคำแนะนำเอาไว้สองวิธีคือหนึ่งปล่อย
ปล่อยให้มันเผาไหม้ไปอะค่ะพอเผาไหม้จนหมดแล้วเนี่ย
แต่ผลที่ตามมาก็คือไฟมันจะวิ่งกลับไปที่ถังคุณผู้ชม
แล้วมันจะระเบิดแรงกว่าเดิมเพราะถังสารเคมีอยู่บนพื้นดิน
อันนี้คำแนะนำหนึ่งนะคะคือปล่อยให้มีการเผาไหม้ไปจนหมด
แต่มันอาจจะวนกลับไปแล้วมันจะแรงกว่ากว่าการระเบิดครั้งเดิม
วิธีที่สองค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ไปปิดวาวซึ่งมันยาก
ไฟมันล้อมวาวเอาไว้หมดเลยและอุณหภูมิเนี่ยกว่าห้าร้อยองศาเซลเซียส
และเสี่ยงต่อชีวิตนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมทางเลือกมีสองวิธี
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ต้องเลือกสองวิธีที่จะควบคุมเหตุการณ์
วิธีที่หนึ่งมันเสี่ยงมากนะคะเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าคือถ้าปล่อยให้มันเผาไหม้ไปจนหมด
แต่ผลตามมาคือไฟมันจะวิ่งกลับไปที่ถังอาจจะระเบิดรุนแรงกว่าเดิมเขาบอกมันเสี่ยง
วิธีที่สองถามว่าเสี่ยงไหมก็เสี่ยงแต่เสี่ยงน้อยกว่าเลยเลือกวิธีที่สองค่ะ
เลือกส่งเจ้าหน้าที่ไปปิดวาวค่ะทีนี้นะคะประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปเกือบถึงที่ก้นถังสารน่ะนะคะมันเกิดไฟหวน ไฟอะมันหวนขึ้นมา
ที่ถังทางทิศตะวันตกมาทางทิศเหนือแล้วมันร้อนขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้น
ตอนนั้นเนี่ยถอนทีมค่ะถอนทีมออกมาก่อนเพื่อความปลอดภัย
อันนั้นคือความพยายามครั้งแรกนะคะทีนี้ พยายามครั้งที่สองคือสองทุ่ม
เกิดลมหวนอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมแล้วไฟมันลุกไหม้แรงมากนะคะ
ถอนกำลังออกมาอีกรอบนึงค่ะทีนี้วางแผนกันใหม่เพื่อหาจุดที่ปลอดภัย
จนสำรวจเจอจุดที่หมู่บ้านสุภาลัยด้านหลังถังอะค่ะ
แล้วก็ระดับอุณหภูมิเนี่ยทำงานได้ ก็เลยสั่งจัดชุดเข้าไป ครับ
ประมาณสักสี่ทุ่มอะนะคะสิ่งสำคัญคือ วาวมีกี่จุด
ต้องปิดสามจุดหรือจุดใดจุดหนึ่ง
การทำงานแข่งกับเวลา ต้องทำงานให้แบบปิดวาวให้เสร็จภายในสิบนาทีค่ะคุณผู้ชม
แล้วต้องปิดให้ถูกวาวปิดให้ถูกจุดและปิดให้ครบแล้วก็ถอนกำลังออกมา

สำหรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันนะคะ
คือดูจากความเสี่ยงแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้มันระเบิดไปเอง
อันนี้เสี่ยงที่สุดสำหรับผู้คนทั้งหมด

อันดับสองคือไปปิดวาวเนี่ยถามว่าเสี่ยงน้อย

แต่ว่าเสี่ยงมากที่สุดนี่คือเสี่ยงสำหรับตัวผู้ไปปิดวาวนะฮะ
แต่เขาเลือกเสียสละในการจะไปปิดวาวนะครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งในทีมกู้ภัยที่เข้าไปปิดวาว
อยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
คุณฉัดชัยหรือว่าคุณเติ้ลสวัสดีครับคุณเติ้ลครับ

เข้าไปเป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าไปปิดวาวเมื่อคืนนี้เหรอฮะ

เข้าไปกี่คนครับไปกันทั้งหมดกี่คนในทีมนี้ ในทีม
ในทีมของเราจะแบ่งเป็นสองหัวฉีดนะครับ
หัวฉีดคือมีมีทีมหัวฉีดที่หนึ่งเป็นผมกับพี่พี่ตงแล้วก็พี่แอม นะครับ
ที่ที่เข้าไปไปทำการทำการเข้าเป็นหัวฉีดแรก
เพื่อเข้าทำการเข้าไปปิดวาวครับ
แล้วก็หัวฉีดที่สองเป็นหัวหัวฉีดที่เรา ใช้เพื่อทำการ save

มันจะมีไฟเพราะมันมีไฟมีไฟอยู่ด้านข้างครับ

แล้ว จะเป็นพี่พี่อาสาครับสองท่าน
ก็ทำการใช้หัวฉีดเพื่อเซฟพวกผม
แล้วก็พวกผมขึ้นขึ้นไป ขึ้นไปสองคน
คนที่สามพี่พี่แอมพี่แอมก็ขึ้นตาม

แล้วก็ทำหน้าที่เป็นลีดเดอร์ในการออกคำสั่ง
แล้วก็ในการ ควบคุม ของ การใช้หัวฉีดของผม

เพราะว่าคือพี่แอมจะมีหน้าที่เป็น leader
ต้องมองทุกสิ่งทุกอย่างครับ

ต้องคอยสั่งว่าจะไปได้ไหมไปไม่ได้

แล้วก็ผมกับพี่ตงก็เดินเข้าไป
คุณเติ้ลหัวฉีดนี่ก็คือฉีดฉีดน้ำใช่ไหมเพื่อ

แรกก็คือเพื่อเปิดทางก่อน
ชุดที่สองก็คือฉีดกันสำหรับชุดที่จะเดินเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

เราเราขึ้นไปได้เลยแต่ไฟมันติดตรงรั้วฝั่งข้างข้างด้านขวาครับ
ก็เราต้องเราต้องเราต้อง save ตรงนั้นก่อนครับต้อง save ตรงนั้นด้วยครับ
โดยก็ให้หัวฉีดที่เป็นที่เป็นพี่อาสาครับอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอกคอย save ตรงนั้นเกิดถ้ามันลุกไหม้ขึ้นเยอะอย่างเงี้ยครับ

แล้วส่วนข้างในมันจะมีรั้วจะมีรั้วแล้วก็มีมีลายท่ออยู่ข้างบนอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวา
ผมลงไปปิดตรงวาวตัวแรกอะครับเราทำเราใช้วิธีทำการทำทำม่านน้ำครับผมเข้าไป ครับ
เพื่อป้องกันป้องกันไฟหรือว่าสะเก็ดเพลิงอย่างนี้ครับ
กระเด็นมาใส่เรานะครับพุ่งมาใส่เราครับผมก็ต้องป้องกันไว้
แล้วก็ หาบพี่ตงเข้าเป็นคู่บัดดี้ครับคู่บัดดี้ข้างหลัง
บัดดี้ด้านหลังบัดดี้ก็มีหน้าที่ที่เอื้อมมือไปปิดวาวให้ให้เราครับแล้วเรา
แล้วผมทำการ ทำการสู้กับ เปลวไฟอยู่ครับป้องกันเปลวไฟครับ
มันมีทั้งหมดสามวาวใช่ไหมฮะ
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเบื้องต้นยังได้รับแจ้งนะครับว่า
เราไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนว่ามีกี่วาว
ทาง ทางผู้บังคับบัญชาทางหัวหน้าทีมนะครับได้
บอกว่า ให้ทำการประเมินแล้วถ้าสามารถทำได้ให้ทำ
แต่ถ้ามันทำไม่ได้เราไม่เสี่ยงเราออกมาก่อน
พวกผมประเมินกันขั้นขั้นต้นนะครับก็ ทำได้
บอกว่าทำได้ครับผมก็เราก็ลงไปพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย
เราไม่รู้ว่ามันมันมีกี่วาวครับ
แล้วคุณเติ้ลภาพภาพที่เขาปรากฏกันมาเป็นถัง
แล้วก็มีวาวอยู่สามวาวเป็นท่อตรงนี้อันนี้ใช่ไหมฮะคุณเติ้ล
ใช่ใช่ใช่ ที่คุณเติ้ลไปเห็นคืออย่างนี้เลย
มันเป็นเป็นเป็นวาวเป็นวาวอยู่สามวาวครับผมอยู่ถัดกัน
เดินเข้าไปก็เจอวาวแรกวาวที่สองแล้วก็วาวที่สามเลยครับ
โดยการใช้หัวฉีดฉีดเป็นม่านน้ำครับ
ในการใช้หัวฉีดฉีดเป็นม่านน้ำแล้วก็
ฉีดเป็นหน้าม่านน้ำแล้วก็เอาทำการ ทำการบังไว้ครับ
บังบังไม่ให้เปลวไฟหรือว่าอะไรมันมามาโดนเรา
แล้วหลังจากนั้นก็ทำการปิดไปเรื่อยครับปิดไปเรื่อย
โดยใช้คู่บัดดี้ครับโดยใช้คู่บัดดี้ข้างหลังเรา
ทำการปิด ตอนนั้นรู้ตอนนั้นรู้สึกยังไงฮะว่าโอ้โหปิดแล้วมันจะแหม
จะได้ผลไม่ได้ผลหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม
ถ้าเกิดเราไปปิดไปหมุนอะไรมันอย่างเงี้ย
ครับรู้สึกครับต้องเอ่อ บอกได้เลยว่า
กลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกันครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่มัน
เหตุการณ์ที่มันแบบมันเกิดมาก่อนหน้านี้แล้วมันจะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
ครับ เพราะเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
แล้ว ใน สิ่งที่ครับตัดสินใจเข้าไปเพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลาครับผมแต่ก็ ตัดสินใจ
แล้วก็ สารพิษที่มันกระจายออกไปมันค่อนข้างใช้เวลานานแล้ว
เพราะว่าใช้เวลายี่สิบกว่าชั่วโมงแล้วล่ะครับ
เราเลยต้องเร่งมือทำให้ สารพิษเนี่ยมันหายหายไปหรือว่าให้มันลดลงให้ให้เยอะมากที่สุด
นะครับ แล้วก็ เราใช้เวลา นาน แค่ไหนคะคุณเติ้ลพอ พอปิดแล้วเนี่ย
พอปิดแล้วรู้เลยไหมว่ามันสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยมันมันมัน
มันหยุดได้ไม่ท่อการ์ดมันไม่ส่งอะไรออกไปตามท่ออะไรอย่างเงี้ย อ่าพอ
พอปิดแล้วครับพอปิดแล้วเรายังไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะจะหมดเลยหรือเปล่า
เพราะผมปิดปิดวาวครบสามวาวแล้วนะครับปิดวาวครบสามวาวแล้วเนี่ย
ผมกำลังจะเดินไปต่อข้างหน้ากำลังจะเดินไปต่อเพื่อที่จะไปสำรวจว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีวาวไหม
เพราะว่าเบื้องต้นได้รับแจ้งเนี่ยวาวมันจะอยู่ตรงข้ามตรงข้ามกับข้างหลังนะครับอีกวาวหนึ่ง
แต่ผมปิดไปแล้วอยู่สามวาล์วแล้ว เอ่อพอดีสายสายน้ำดับเพลิงอะครับมันไปไม่ถึง
เห็นว่าต้อง ทำงาน แข่งกับเวลาเนี่ยค่ะเราตีกรอบการทำงานของเราไว้ว่า พอถอนมา ปุ๊บเนี่ย
โอ้โหเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่เข้าไปปิดวาวให้ได้ภายในระยะเวลาสักกี่นาที
เพราะว่าทุกอย่างมันต้องแข่งกับเวลาหมดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าตอนที่ผมทำงานนะครับ ทาง ผู้บังคับบัญชานะครับทาง
ทางป้องกันสามนะครับหรือท่านธีรยุทธ์นะครับที่เป็นผู้สั่งการนะครับ
คือบอกว่าให้ทำงานด้วยความรวดเร็วมากที่สุด ให้ทำงานด้วยความปลอดภัยครับ
เราก็เราต้อง เราต้องเราต้องเอ่อเวลาแล้วแล้วการทำงานของเราครับมันขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ค่ะ
ถ้าเต็มถังหนึ่งก็จะประมาณสี่สิบห้านาที แต่ถ้ามันไม่เต็มถังนะครับไม่เต็ม
ก็จะอยู่สักประมาณของผมอยู่สักประมาณสักสามสิบนาที
สั้นนิดเดียวเมื่อสักครู่นี้ดิฉันรายงานไปบอกว่าหัวหน้าทีมบอกว่าได้ยินเสียงตะโกนว่า
เรียบร้อยแล้วพี่ ใครตะโกนคะแล้วบรรยากาศตอนที่เราแบบปฏิบัติหน้าที่สำเร็จแล้วตะโกนบอกเรียบร้อยแล้วพี่เนี่ยมันเป็นยังไงอยากให้เล่าวินาทีตรงนั้นสั้นๆนิดนึงค่ะ
เอ่อเรียบร้อยแล้วเรียบมันก็คือมันมันมันปิดปิดเสร็จทั้งสามหัวครับ อื
ปิดเสร็จทั้งสามหัวพอปิดเสร็จทั้งสามหัวก็ก็คือเราไปต่อไม่ได้แล้วคือเราต้องถอยต้องถอยพอถอยมาปุ๊บเนี่ยเราต้องมากลับมาบีบทีมกับอีกทีนึงว่าตอนเนี้ยเราปิดไปได้สามหัวแล้วเนี้ยผมจะเข้าไปต่อเพราะว่าอ่าที่ได้รับแจ้งอ่ะมันจะมีมันจะมีวาวข้างหน้าอีกผมก็เลยคุยกับทีมบอกว่างั้นเดี๋ยวเรามาตั้งแล้ว
สาย แล้วก็เพิ่มหัวฉีดเพิ่มมาอีกหัวหนึ่งเพื่อที่การเข้าไปข้างในอะ จะเข้าไปสองหัวฉีดครับแล้วก็หัว safe ข้างนอกก็จะ safe ตรงไฟที่มันติดอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ ผมก็ เอ่อคุยกันสักพักหนึ่ง คุยสักพักหนึ่งพอคุยกันไปคุยกันไปก็ มองเห็นกลุ่มควันนะครับมองเห็นกลุ่มควันมันเปลี่ยนสีเป็นสีขาว
ลง พอนั่งไปสัก พักสักพักหนึ่งมันก็ ไฟเปลวไฟมัน drop ลงหมดเลยครับ หยดลง แล้วพี่ ทีมที่ สนับสนุน ก็เติมเข้ามาครับผมค่ะ ค่ะ ครับค่ะ ขอบคุณ มากๆเลยนะคะคือต้องบอกว่า คือเราสองคนเล่าเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ต้องคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี่แหละเล่าให้ฟังว่าจังหวะที่มันปิดวาล์วเนี่ยเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่แบบเสี่ยงชีวิตจริงๆมันมีบรรยากาศยังไงขอบคุณมากๆขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้
คุณถัดใช้หรือว่าคุณเติ้ลนะฮะภารกิจปิดวาวเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็ยังเฝ้าระวังกันอยู่ต่อ
วันนี้ยิ้มออกค่ะ เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่กันแบบโอ้โหเป็นความหวังของทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็ทำงานได้จนประสบความสำเร็จนะคะ ยังอยู่ครับ